สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
สมุทรประการ วัยรุ่นนี่ก่อเหตุอุกอาจเลยนะครับ
ยกพวกไปใช้มีดยาวเลยนะนะครับไปขู่วัยรุ่นอีกคนนึง
ขอดูหัวเข็มขัดหน่อยนี่นี่นะฮะ
ใครเป็นนักเรียนช่างนักเรียนเทคนิคจะรู้ดี
ว่ามันหมายถึงอะไรขอดูหัวเข็มขัดหน่อยดิ
จะดูว่าอยู่สถาบันไหนคู่อลิหรือเปล่านะครับ
นี่แหละฮะจนเขากลัวนี่วิ่งหน้าเลิศเลย
วิ่งหน้าเลิศเข้ามินิมาตรไปนะครับรอดมาได้บุดหวิด
เหตุเกิดริมถนนหนามแดงบางพลีนะครับ
เมื่อช่วงตีหนึ่งของยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงครับบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ผู้เสียหายเป็นวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบเก้าปีเล่าบอกว่า
โอ้โหพี่นักข่าวตอนเล่านี่ผมยังกลัวอยู่เลย
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมารุมรุมทำร้ายแบบผมไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ
ตอนนั้นเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้านมาถึงที่เกิดเหตุมาเจอกลุ่มวัยรุ่นพวกก่อเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่คนด้วยกันสวมหมวกกันน็อกหมด
แล้วก็ลงมาใช้มีดจี้คอแล้วก็บอกให้เปิดหัวเข็มขัดดูดิ
คือจะดูว่ามาจากสถาบันไหนคือแต่ตัวน้องเขาเนี่ยผู้เสียหายเนี่ย
ไม่ได้ใส่หัวเข็มขัดสถาบันไงก็เลยจะขัดขืนจะขัดขืนแล้วดิ้น
ดิ้นจะเอาตัวรอดนะครับหลุดออกมาได้วิ่งหนีเข้ามินิมาตร
ไปขอความช่วยเหลือล่าสุดนะครับไปแจ้งความแล้ว
ที่สพบางแก้วแล้วก็เอาหลักฐานเป็นคลิปนี้
ไปให้ตำรวจแล้วด้วยเนื่องจากเขายังกลัวอยู่กับพฤติการของผู้ก่อเหตุ
กลัวว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำร้ายเขาอีก
พันธุ์ตำรวจเอกมงคลอ่อนแก้วท่านผู้กำกับการสพบางแก้ว
มอบหมายให้ฝ่ายสืบสวนเร่งแกะรอยติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วเลยนะฮะ